คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของนายพุทธเทพสุริยะจักรวาลวัยสามสิบแปดปีกันหน่อยค่ะ
คือเรื่องนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เพราะว่ามันเริ่มต้นจากการที่ว่ามีผู้เสียหาย
มาร้องกับทีมข่าวว่าแม่เขาเนี่ยมาหลงเชื่อเป็นลูกศิษย์ลูกหา
หมดเงินไปเป็นแสนแสน เราก็เลยเริ่มต้นในการทำข่าวเรื่องนี้ ใช่
แต่พอหลังจากเรื่องนั้นมันจบลง แม่ลูกคู่นั้นก็กลับไปอยู่บ้านแล้ว อ่า
ก็ไม่มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาไม่เสียเงินเสียทองอะไรเพิ่มเติมแล้ว

แล้วมีคนบอกว่าเนี่ยไปเห็นที่อำเภอสังขาจังหวัดสุรินทร์
อยู่ใกล้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง

แล้วมันก็จะมีคลิปภาพที่นายพุทธะเหมือนกับ
เถียงกับลูกศิษย์อะไรแบบนี้
หลังจากนั้นนายพุทธะก็ต้องกลับไปที่บุรีรำ

บุรีรำก็คือเคยอยู่มาเป็นปีตั้งแต่เป็นข่าวตอนเริ่มต้นนะคะ

งั้นตามไปดูที่บุรีรำหน่อยก็แล้วกัน

ไม่ได้หายตัวด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใดๆหรอกค่ะคุณผู้ชมคะ
แต่ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนเขาหนีไปไหนต่อหรือเปล่า
ทีมข่าวไปที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงนะคะ
ปรากฏว่านายพุทธะกับลูกศิษย์ไม่อยู่แล้ว
ข้าวของเครื่องใช้อะไรก็ไม่มีแล้ว

กับมะพร้าวที่นายพุทธะบอกว่าชอบดื่มอะค่ะ
คือดื่มน้ำมะพร้าวกินเนื้อมะพร้าวแทนกินอาหาร
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่นะคะ
เพราะได้ข้อมูลมาว่านายพุทธะกลับไป
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สอบประกอบ
ก็เชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาอาจจะไม่สบายใจ
ที่หลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบหรือเปล่า
นายวัชิรวิทย์อายุห้าสิบห้าปีเป็นลูกศิษย์ของนายพุทธะ

นายพุทธะหรือหลวงปู่องค์ดำเนี่ยย้ายไปชัยภูมิ
เพราะลูกศิษย์ขอให้ย้ายไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น
ที่นั่นสงบกว่าไม่มีคนตามไปก่อกวน
นายวัชิรวิทย์หนึ่งในลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าเสียดายจังเลย
หลวงปู่องค์ดำออกจากบุรีรำไป
เพราะเป็นผู้ที่น่าเคารพนับถือ
ลูกศิษย์ลูกหายังเคารพ นับถือ เชื่อมั่นศรัทธา อยู่มา สี่วัน ท่านบอกว่า
ว่าเวลาคุยด้วยแล้วเนี่ยรู้สึกอุ่นใจ
แล้วก็รู้สึกมีสมาธิค่ะ ก่อนจะเชื่อธรรมอย่าเชื่อ มาสี่วันท่านบอกว่า
อย่าเชื่ออย่าเชื่อท่านให้ให้มาให้ให้มาดูก่อน ก่อนจะเชื่อคนก่อนจะเชื่อธรรม
อย่าเชื่อท่านว่าให้มาทดสอบ มันก็นานกว่าเดือนกว่า

ทีมข่าวก็ถามชาวบ้านในหมู่บ้านเขาย้อยพัฒนานะคะ
เป็นหมู่บ้านที่นายพุทธะสร้างสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิง
ส่วนใหญ่ก็บอกว่ารู้จากสื่อนี่แหละว่านายพุทธะกลับไปในพื้นที่
ชาวบ้านบอกว่าอยู่ไม่อยู่ไม่สน
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็เฉย
ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับชาวบ้าน
เข้ามาแล้วรู้สึกยังไง รู้สึกอะไร ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเฉยๆเราไม่ยุ่งแต่แต่แต่พี่แต่แต่พี่แปลกใจไหมทำไมถึงถึง ก็เฉยๆจะไม่ได้ยุ่ง
ไปเร็วมาเร็วนี่ ไปเร็วมาเร็วโอ้ก็ อืมใช่

คือก่อนหน้านี้นะคะนายพุทธะกับลูกศิษย์
เคยอยู่ที่สำนักหินเพลิงในอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ

พอตกเป็นข่าวกรณีอ้างตัวเป็นหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล
แล้วเราก็มีการนำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
นายพุทธะหายไปเลยตั้งแต่ยี่สิบเมษายน

สร้างอาสมอยู่ใกล้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์

นายพุทธะกับลูกศิษย์ก็เลยหนีกลับไป
ที่สำนักหินเพลิงในอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำเมื่อสี่มิถุนายน
วันนี้ทีมข่าวของเราตามไปไม่เจอแล้ว
ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าโน่นไปโน่นไปชัยภูมิแล้วค่ะ
อ้าวบอกไปชัยภูมิเอาตามค่ะ
ทีมข่าวเราก็เลยไปที่วัดถ้ำวัวแดงตำบลบ้านเจียงอำเภอพักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิเลยนะคะ
เพราะว่าที่วัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่นายพุทธะเคยมาขออาศัยอยู่
แล้วก็มีลูกศิษย์นายพุทธะเดินทางมาด้วยกับเราค่ะ
ไปเจอกับพระอธิการกุหลาบอุตมธรรมโมเจ้าอาวาสวัดถ้ำบัวแดงนะคะ
เจ้าอาวาสบอกอ้าวโยมมาเสียเที่ยวแล้วล่ะนายพุทธะไม่ได้มาที่นี่วันนี้
อธิการกุหลาบก็เลยพาทีมข่าวเราเดินดูฐานที่จะสร้างรูปปั้นนายพุทธะ
ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างรูปปั้นพระพุทธเจ้ากับพระเทพโลกอุดร
แต่ว่ายังสร้างไม่แล้วเสร็จนะคะเพราะว่าถูกสั่งห้ามเอาไว้ก่อน
เพราะว่ามันไม่เหมาะสมเนี่ยค่ะฐานมาได้แค่ฐาน
เนี่ยหลวงพ่อก็พาคุณติไปดูว่าเนี่ยจะได้จะสร้างตรงนี้แหละ
แต่ว่ามันมันสร้างไม่สร้างต่อไม่ได้
ก่อนหน้านี้นายพุทธะก็เคยบอกนะคะว่าจะนำกระถิ่นมาทอดถวายที่วัด
แล้วก็ลูกศิษย์จะมาเกาะสร้างแต่ไม่ได้บอกว่าจะมาทำรูปหล่อของตัวเอง
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าจำกันได้เขาจะมีรูปหล่อมีรูปถ่ายแขวนไว้ในบ้าน
คือมีหลายอย่างที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์แทนตัวนะคะ
พระท่านก็บอกไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมาสร้างเป็นรูปหล่อรูปตัวเอง
พอรู้ปุ๊บก็เลยสั่งให้หยุดแล้วก็เลยให้ออกจากวัดไป
เพราะว่าเห็นว่าไม่สมควรที่จะมาตั้งตัวเป็นศาสดาสร้างศาสนาใหม่
ถือเป็นการดูหมินพระพุทธเจ้าแล้วก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันอยู่
ถ้าคนอื่นที่จะมาแสดงเป็นอย่างนี้มันมันคิดว่าเรายังยอมรับไม่ได้

แสดงกิริยาอาการก็เรียกว่าเขาพูดเขาเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมา
เขามาดูถูกเจ้าอาวาสบ้าง มากราบไหว้เจ้าบ้างบ้าง
เห็นรูปหลวงปู่มั่นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบของชาวไทย
มั่นเนี่ยเหยียบเขาไว้หมดแล้วเขาพูดอย่างนี้
แล้วทำไมเหตุผลทำไมเขาต้องมาบอกดูถูกหลวงปู่มั่นบอกว่าเหยียบ
แล้วคือทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นตอนนั้น
เขาก็อยากจะเป็นใหญ่เขาจะเลิกความรู้สึกของลูกศิษย์ลูกหา

คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็อาจจะหลงเชื่อเขาได้
แต่ละคนนี้จะเก่งกว่านี้อีก
เก่งกว่าหลวงปู่มั่นหลวงกว่าครูบาอาจารย์เราอีกอย่างเงี้ย

จะตั้งตัวเองเป็นศาสดา นั่นแหละ

เป็นศาสนาเขาจะตั้งอีกรัฐธิหนึ่ง

ฝากบอกนะคะว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นภัยต่อพุทธศาสนา
ฝากเตือนลูกศิษย์ลูกหาด้วยว่าก่อนปักใจเชื่อตั้งสติดี
แล้วฝากถึงนายพุทธะด้วยว่าให้ยึดหลักความเป็นจริงนะ
อย่าไปบิดเบือนหลักคำสอนนะคะ